ทีนี้ในส่วนของคนไทยค่ะคุณผู้ชมค่ะ
ศพแรงงานไทยที่เสียชีวิตจากเหตุการณ์ที่อิสราเอล
ชุดแรกเนี่ยแปดศพก็ผ่านการพิสูจน์อัตลักษณ์นะคะ
แล้วก็ได้เดินทางถึงประเทศไทยเรียบร้อยแล้ว
นี่เป็นภาพบรรยากาศที่ร่างของแรงงานไทยที่เสียชีวิตแปดศพ
จากเหตุการณ์ในอิสราเอลออกจากสถาบันนิติเวชของอิสราเอล
เดินทางวันที่ สิบเก้า นะคะเวลา สองทุ่มด้วยสายการบินเอลอัล
เที่ยวบินที่ แอล วาย ศูนย์ แปด สาม ถึงท่าอากาศยานท่าอากาศยานสุวรรณภูมิเมื่อเช้านี้ตอน เก้าโมงครึ่ง
หลังจากผ่านพิธีตรวจสอบเอกสารอะไรต่างเนี่ย
ทางรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงการต่างประเทศค่ะ
นายจักรพงศ์แสงมณีและนายศิรพบดวงสอดศรี
ผู้ช่วยรัฐมนตรีประจำกระทรวงแรงงานประหลัดกระทรวงแรงงาน
ก็มีการวางพวงหลีดเพื่อแสดงความอาลัยนะคะ

แล้วก็ในนี้ก็จะมีท่านเอกอัครราชทูตอิสราเอลประจำประเทศไทย
นางออนาซากิฟต์ได้ร่วมวางพวงหลีด
แล้วก็ไว้อะไรให้กับแปดแรงงานไทยที่เสียชีวิตด้วยค่ะ

จากการไว้อาลัยที่วันนี้เนี่ยมีการ
นี่คือล็อตแรกนะคะแรงงานไทยที่เสียชีวิต
ที่มีการนำกลับมาประเทศไทย
ผู้เสียชีวิตเนี่ยนะคะก็จะมีนายพงศธรขุนศรี
นายพิชิตนาจันทร์นายชัยรัฐสานุสัน
นายอานันต์เพชรแก้ว นายพงพัฒน์สุชาติ
นายอนุชาโสภากุล นายพงเทพกุศรำ
และนายธนกฤษปรากฏวงนะคะ
เนี่ยค่ะทั้งแปดศพตอนนี้ก็ถึงบ้านแล้วนะคะ
ถึงประเทศไทยแล้วเป็นขั้นตอนของการรับศพ
ซึ่งสนามบินเนี่ยที่สนามบินเขาจะไม่มีการแกะกล่องบรรจุร่างนะคะ
ขนย้ายก็จะใช้วิธีดูจากเลขที่ใบขนย้าย
แล้วก็ชื่อนะคะที่ติดอยู่ที่หน้ากล่อง
แล้วก็เคลื่อนย้ายไปที่ภูมิลำเนาแต่ละบ้านแต่ละบ้าน
ซึ่งญาติก็จะเป็นผู้เปิดกล่องพิสูจน์ตัวตนนะคะ
สุริยาหีบศพเตรียมรถตู้ทั้งหมดแปดคัน
เตรียมลงศพเพื่อรับร่างผู้เสียชีวิตส่งกลับภูมิลำเนา
เพื่อให้ญาติได้นำไปประกอบพิธีทางศาสนาตามขั้นตอน
ซึ่งญาติเนี่ยก็จะในการนี้จะไม่เสียค่าใช้จ่ายใดเลยนะคะ
มีน้าของนายอานันต์เพชรแก้วซึ่งเป็นหนึ่งในแรงงานไทยที่เสียชีวิตค่ะ
นี่คือคุณวงเดือนล้ำเลิศนะคะก็เล่าให้ฟังบอกว่า
หลานไปทำงานในฟาร์มเลี้ยงวัวที่อิสราเอลได้สองปีห้าเดือน
แล้วแคมป์ที่หลานอยู่เนี่ยเป็นแคมป์แรกเลยที่ถูกกลุ่มฮามาสบุกยิงค่ะ
ตอนนั้นเธอบอกยังเห็นหลานนั่งกินข้าวกับเพื่อนเลย
ถ้าดูในรูปนี้หลานก็สวมเสื้อสีฟ้า
นะคะเนี่ยเขายังนั่งกินข้าวอยู่กับเพื่อนนะคะ
แต่เธอบอกหลังจากนั้นเนี่ยผ่านไปแปดชั่วโมงติดต่อไม่ได้แล้วคุณกาย
แล้วผ่านไปสิบวันก็มีเจ้าหน้าที่โทรมาบอกเธอติดต่อเธอ

ครอบครัวตอนนี้ยังช็อกกับเรื่องที่เกิดขึ้นนะคะ
แล้วเธอบอกว่าถ้าวิญญาณของหลานรับรู้ก็ขอให้กลับบ้านเรา
ก็นั่งไล่ว่าจะเจอคนเพราะเราไม่มีชื่อว่าเราตายตั้งแต่แรกถ้าจะอยู่ตรงไหนกลับบ้านเรากลับมาหาแม่ กลับมาหาลูกกับเมีย ครอบครัวตอนนี้ก็รอ รอรอที่ชัยภูมิรอกลับบ้านที่นู่นรอ นี่แหละค่ะก็หนึ่งในผู้สูญเสียนะคะซึ่งทางปลัดกระทรวงแรงงานค่ะคุณไพโรจน์โชติกเสถียรบอกว่าหลังจากที่ส่งศพให้ญาติแล้วกระทรวงแรงงาน
จะให้ห้าเสือแรงงานของแต่ละจังหวัดไปที่บ้านผู้เสียชีวิตทันทีนะคะเป็นการจัดกองทุนช่วยเหลือในส่วนของกระทรวงแรงงานของไทย นะคะขณะที่ทางอิสราเอลก็จะจ่ายเงินช่วยเหลือเยียวยาให้กับภรรยาของแรงงานไทยที่เสียชีวิตเขาก็จะมอบให้เดือนละ สี่หมื่น บาทจนกว่าภรรยาจะแต่งงานใหม่มีสามีใหม่ ครับ
ส่วนบุตรจะได้รับเงินเดือนละ แปดพัน ถึง หนึ่งหมื่นสองพัน บาท
จนกว่าจะอายุครบ สิบแปด ปี ให้ทางห้าเสือรายงานนะครับ ไป หาทางญาติที่บ้านนะครับ
ที่เขาจะได้จาก กองทุนช่วยเหลือคนหางานไปทำงานต่างประเทศ สี่หมื่น บาท ซึ่งจะให้กับทายาทนะฮะจะไปชี้แจงเรื่องการเตรียมเอกสารหลักฐานต่างๆที่จะให้กับทายาท
นะครับในขั้นตอนอิสราเอลเราก็ต้องรีบดำเนินการนะครับ
ประสานทางอิสราเอลส่งหลักฐานต่างๆไปให้นะครับ
ซึ่งจะสามารถดำเนินการได้ให้เร็วที่สุดนะครับ
ผู้เสียชีวิตจากจังหวัดขอนแก่นสองอุดรสองนะครับ
นอกนั้นเป็นจังหวัดละหนึ่งก็คือสุโขทัยนะครับ
ชัยภูมิศรีสะเกษนะครับแล้วก็โคราช
และสถานะล่าสุดเนี่ยนะคะกระทรวงการต่างประเทศ
ก็ได้แจ้งตัวเลขนะคะสำหรับคนไทยที่อยู่ที่อิสราเอล

อันนี้คือข้อมูลวันที่ สิบเก้า ตุลาคมที่อัปเดตล่าสุดเนี่ยนะคะ
ผู้เสียชีวิต สามสิบ ศพตัวเลขยังเท่าเดิม
ผู้บาดเจ็บสิบหกนะคะยังเท่าเดิมถูกจับเป็นตัวประกัน
มีเพิ่มสองคนค่ะคุณผู้ชมเพราะฉะนั้นตอนนี้เนี่ย
มีคนไทยถูกจับเป็นตัวประกัน สิบเก้า คนด้วยกัน
ตัวเลขของผู้ที่แจ้งความประสงค์จะกลับไทย แปดพันสามร้อยสี่สิบห้า คน
ไม่ขอกลับ หนึ่งร้อยสิบหก คนค่ะ อืมนะครับถูกจับเป็นตัวประกันล่าสุดอยู่ที่สิบเก้านะ
ใช่ค่ะ อืมนะครับตัวเลขเพิ่มขึ้นนะครับ